มาติดตามคดีใหญ่อีกหนึ่งคดีนะครับ

หรือว่าอดีตหลวงปู่เนรคำนั่นเองนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ทางศาลอาญา
มีการให้นำตัวมาพิจารณาคดีนะครับ
แล้วก็อดีตหลวงปู่เนรคำเนี่ย
ก็ใส่แว่นตาดำแว่นทรงเหลี่ยม

เพราะภาพนี้เหมือนเป็นภาพที่อยู่บนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับ
ที่เคยมีการถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ

ก็ทางเจ้าหน้าที่นะฮะก็นำตัวอดีตหลวงปู่เนรคำ
มาที่สารอาญารัชดาพิเศษ
เพื่อนัดฟังคำพิพากษาที่พนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษ
เป็นโจทยื่นฟ้องนายวิรพลสุขผลอายุ สามสิบเก้า ปี
หรืออดีตพระวิรพลชัตโกหรืออดีตหลวงปู่เนรคำ
เป็นจำเลยในความผิดฐานช่อกงประชาชน

พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
สองข้อหาแล้วนะครับก็คือสองกฎหมายแล้วนะ
ปราบปรามการฟอกเงินก็คืออีกหนึ่งกฎหมายแล้ว
สอง พรบคอม แล้วก็สาม เรื่องของการฟอกเงินนะครับ
โดยคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพัน
ถึง๒๗มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อเนื่องกัน

ในฐานะประธานสงฆ์วัดป่าขันติธรรมจังหวัดศรีสเกต
และความศรัทธาของพี่น้องประชาชน

อันนี้เป็นคำของอายการที่ส่งฟ้องนะ
อาจหลอกลวงว่าจำเลยนิมิตฝันพบองค์พระอินทร์
จำเลยสร้างพระแก้วมรกฏองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
และสร้างมหาวิหารครอบองค์พระ
ต้องใช้หยกเขียวแท้จากอิตาลี
นำเข้าจากลุมพินีวันประเทศอินเดียสถาน
เป็นสถานที่ประสูจน์ของพระพุทธเจ้า
พร้อมสร้างเครื่องทรงพระแก้วสามฤดูด้วยทองคำแท้บริสุทธิ์
ก่อสร้างเสาวิหารแก้ว๑๙๙ต้นราคาต้นละ๓แสนบาท
รวมทั้งรูปหล่อพระทองคำปั้นรูปเหมือนหลวงปู่เนรคำนี่แหละฮะ

ที่วัดป่าขันติธรรมสาขาหนึ่งอีกที่หนึ่ง

แล้วก็ให้สร้างวัดที่จังหวัดสุพรรณบุรี
รวมทั้งจัดซื้อเรือจากสหรัฐอเมริกา
ไว้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
โดยจำเลยประกาศชักชวนให้ประชาชนนำเงิน
นำทองคำและทรัพย์สินต่างมาบริจาคที่วัดป่าขันติธรรม
มีการจัดตู้บริจาคไว้ แปด ตู้
รวมต้องใช้เงินถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ
ล้านบาทนี่ย้อนไปสมัยปี ห้าสอง ถึงปี ห้าหก นะครับ

ทีนี้มีผู้เสียหาย ยี่สิบเก้า รายหลงเชื่อ
ว่าจำเลยก็คืออดีตพระเนรคำเนี่ย

ก็เลยร่วมบริจาคเงินร่วมบริจาคทรัพย์สินต่าง
เงินที่ร่วมบริจาคเนี่ยนะคะยี่สิบแปดล้านบาท
รวมถึงมีอีกก้อนหนึ่งด้วยคือเก้าสิบเจ็ดล้านบาท
แล้วจำเลยก็นำเงินที่ได้จากการช่อกง

และที่สำคัญที่เป็นภาพและเป็นคลิปออกมาก็คือ
ภาพที่ขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเดินทางไปแสดงธรรม
นี่แหละค่ะคือจริงแล้วจำเลยไม่ได้เอาไปก่อสร้าง

แล้วเหตุนี้มันเกิดในพื้นที่สามจังหวัด
คือศรีสะเกดอุบลราชธานีรวมถึงเชียงใหม่นั่นเองนะคะ
อายการส่งฟ้องและขอให้สารลงโทษจำเลย
ตามประมวลกฎหมายอาญาพรบคอมพรบฟอกเงิน
และให้คืนเงิน สี่สิบสาม ล้านบาทแก่ผู้เสียหาย ยี่สิบเก้า ราย
ในชั้นพิจารณาจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดี
ขณะที่พิจารณาอดีตพระเนรคำจำเลย
ถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ

เมื่อวานนี้สารอาญาพิเคราะห์พยานหลักฐาน
แล้วเห็นว่าการอวดอ้างนิมิตถึงพระอินทร์

ที่เป็นพุทธศาสนิกชนหลงเชื่อ

รวมทั้งใช้เงินเขาใช้คำนี้นะ
เกินความจำเป็นความเป็นสงฆ์
พยานโจทย์นำตัวอย่างพระแก้วมรกฏ
ไปตรวจสอบที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี

พบว่าเป็นแค่หินปูนเท่านั้นเอง
หยกเขียวแท้จากอิตาลีหรือทองคงทองคำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
เป็นแค่หินปูนอีกทั้งยังไม่มีการก่อสร้างศาสนสถานจริง
อย่างที่โฆษณาไว้หลอกลวงไว้ตั้งแต่ต้น

แล้วก็ทำให้ผู้ที่เลื่อมสายศรัทธาหลงเชื่อ
ซ้ำยังอวดอุตริอ้างว่าเดินในน้ำได้
อกจากนี้จำเลยถูกดำเนินคดีฐานเสพเมถุนกับสตรี
ขาดจากความเป็นพระจนถูกประราชิก
พ้นจากการเป็นพระยังไม่เลิกพฤติกรรมหลอกลวงประชาชน
ส่วนที่จำเลยต่อสู้มาฟังไม่ขึ้นครับ
สารตัดสินว่ามีความผิดหลายกรรมต่างกรรมต่างกัน
ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป
พิพากษาจำคุกฐานช่อกงประชาชนนะคุณ ยี่สิบเก้า กระทง รวม แปดสิบเจ็ด ปี
ฐานความผิดตามพรบคอมสามปี
และฐานความผิดเรื่องของการฟอกเงิน สิบสอง กระทง
กระทงละสองปีรวมยี่สิบสี่ปีคุณคือรวมสามความผิดตามสามข้อกฎหมายนี้
เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วโทษจำคุกสูงสุดตามกฎหมายก็คือ ยี่สิบ ปีนั่นเอง
เมื่อวานศาลอาญาตัดสินคดีเนนคำอดีตเนนคำออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ใช่
นี่ยังไม่รวมนะคุณนี่ยังไม่รวมใน
คดี ที่ถูกฟ้องร้องกระทำชำราวเด็กหญิงนั้น
สารอาญายังไม่มีคำพิพากษานะครับ
ยกคำขอนับโทษต่อ
ซึ่งคดีชำราวเด็กหญิงสารอาญาจะพิพากษา
ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ

นอกจากนี้ก็มีคำสั่งให้ชดใช้เงินให้กับผู้เสียหายทั้ง ยี่สิบเก้า ราย
ตามจำนวนที่ช่อกงไปด้วยนะคะ